แม้ว่าจะผ่านมาแล้ว หนึ่ง ปี ห้า เดือนนะคะสำหรับคดีฆาตกรรมน้องแอปเปิล
ซึ่งคดีนี้เกิดขึ้นที่จังหวัดระนองนะคะแต่ว่าแม่ของผู้ต้องหาชาวพม่า
แล้วก็นายจ้างของผู้ต้องหาเชื่อว่าคนร้ายทั้งสี่คน
ซึ่งเป็นชาวพม่าไม่ได้เป็นผู้ลงมือก่อเหตุฆาตกรรมน้องแอปเปิ้ล
เพราะว่าหลักฐานชัดเจนหลักฐานที่ว่านั่นก็คือภาพจากกล้องวงจรปิดภายในโรงงาน
แล้วก็ได้นำส่งมอบตำรวจแล้วด้วยนะคะย้อนกลับไปตั้งแต่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้า
สำหรับคดีนี้ครั้งนั้นตำรวจสามารถจับกุมผู้ต้องหาได้สี่คน
ซึ่งเป็นชาวพม่านะคะแต่ว่าแม่ของผู้ต้องหาคนที่หนึ่ง
ซึ่งเป็นชาวพม่ามีอายุ สิบห้า ปียืนยันว่าลูกชายไม่ได้เป็นผู้ลงมือก่อเหตุฆาตกรรมนางสาวอรวีสำเภาทอง
หรือว่าน้องแอปเปิ้ลเพราะว่ามั่นใจในหลักฐานจากกล้องวงจรปิดภายในโรงงานแพกุ้ง
ที่สามารถจับภาพได้ชัดเจนว่าลูกชายแล้วก็เพื่อนอีกสามคนอยู่ภายในบริเวณโรงงานขณะเกิดเหตุ
รวมถึงยังมีพยานบุคคลสำคัญนั่นก็คือเจ้าของโรงงานแผ่กุ้งด้วย
ซึ่งในวันเกิดเหตุก็อยู่กับลูกชายตลอดเวลา
และจากการเข้าเยี่ยมลูกชายเมื่อครั้งก่อนหน้านี้นะคะลูกชายบอกกับตัวเองว่า
ถูกบังคับให้ยอมรับสารภาพจนแม่ของผู้ต้องหาคนที่หนึ่งเนี่ย
ต้องส่งลูกชายคนโตกลับพม่าเนื่องจากเกรงว่าอาจจะถูกปองร้ายได้
ฟังเสียงแม่ของหนึ่งในผู้ต้องหาชาวพม่านะคะในคดีฆาตกรรมน้องแอปเปิลค่ะ
และจากการสอบถามนายจ้างของผู้ต้องหาคนที่หนึ่งเนี่ยนะคะ
บอกว่าแม้เวลาจะผ่านมาแล้วกว่าหนึ่งปี
แต่มั่นใจในความบริสุทธิ์ของลูกจ้าง
ซึ่งได้ส่งภาพจากกล้องวงจรปิด
ที่เห็นว่าผู้ต้องหาทั้งสี่คนอยู่ภายในบริเวณโรงงานขณะเกิดเหตุ
ให้กับตำรวจแต่ปรากฏว่าภาพดังกล่าวเนี่ยกลับหายไป
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะคะได้สอบถามไปยังตำรวจภูทร
เมืองระนองค่ะยืนยันว่าได้ทำสำนวนถูกต้อง
ตามกระบวนการตามกฎหมายแล้วก็ไม่ได้จับคนร้ายผิดตัว
โดยได้อ้างจากวัตถุพยานนั่นก็คือมีด
ที่อ้างว่าใช้ฆาตกรรมน้องแอปเปิลเนี่ยนะคะ รวมถึงจากคำสารภาพของผู้ต้องหาชาวพม่าทั้งสี่คน นอกจากนี้นะคะ ทีมข่าวไทยรัฐทีวียังเข้าไปสำรวจบริเวณบ้านของเพื่อนสนิทของน้องแอปเปิล
ก็คือน้องสายนั่นเองนะคะปรากฏว่าเพื่อนที่ชื่อทรายเนี่ย
ย้ายบ้านออกจากบ้านหลังดังกล่าวไปนานนับปีแล้ว
แล้วก็ตอนนี้ไม่มีใครสามารถติดต่อเพื่อนของน้องแอปเปิ้ล